สวัสดีครับ ถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เริ่มต้นเช้าวันนี้กับสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นเนพตักนะครับ
หลังจากที่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพายุลูกนี้ได้ทีวีความรุนแรง
ความระลมพุ่งไปแตะที่สองร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เช้าวันนี้อ่อนกำลังลงและกำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไต้หวัน
ทำให้ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาครับทางการไต้หวันก็ได้เตรียมพร้อมรับมือกับพายุลูกนี้
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่
เป็นภาพถ่ายของพายุเนปตักนะครับซึ่งเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกแรกในปีนี้
ที่กำลังมุ่งหน้าขึ้นฝั่งบริเวณทางเมืองหัวเหลียน
ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะไต้หวัน
แล้วก็บางส่วนของหมู่เกาะฟิลิปปินส์ทางตอนบนครับ
รายงานนะครับว่าบริเวณขอบของพายุเนพาตัก
กำลังเคลื่อนตัวไปถึงเกาะไต้หวันแล้วในช่วงเช้าวันนี้
ล่าสุดตอนนี้ความเร็วลมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชคแรง

ทำให้เกิดไฟฟ้าดับกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือน
มีรายงานนะครับว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ในหมู่บ้านทางฝั่งตะวันออกโค้นล้ม
โดยพายุลูกนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเคลื่อนตัวผ่านเกาะไต้หวัน
ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายคาดการณ์นะครับว่าเนพาตักจะเป็นพายุลูกแรกของปีนี้
และจะกลายเป็นพายุที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พัดเข้าไต้หวันในรอบ หก ปีเลยทีเดียว
สำหรับการเตรียมพร้อมรับมือตลอดค่ำคืนที่ผ่านมา
กองทัพไต้หวันก็ได้ส่งทหารหลายพันคนครับออกไปเตรียมความพร้อม
ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดจากพายุลูกนี้
โดยมีการวางกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
โดยโคศกศูนย์ปฏิบัติการภัยฉุกเฉินส่วนกลางของไต้หวันเปิด
ทางการวิตกว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้าง
จากนี้มีรายงานว่าเที่ยวบินของสายการบินหลายเที่ยวบินเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็น China Airlines รวมไปถึง เอวา Airlines จากสนามบินเถาหยวนได้ถูกยกเลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาตรวจสอบกันต่อนะครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
ส่วนนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมณขณะนี้จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้
ตอนนี้กำลังขึ้นฝั่งบริเวณทางทิศตะวันออกของเกาะไต้หวัน
โดยจากการตรวจสอบซึ่งเป็นการรวบรวมตั้งแต่พายุลูกนี้ก่อตัวขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ช่วงเช้าที่ผ่านมาพายุลูกนี้ก็มีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกเลยครับว่าเคลื่อนตัวขึ้นเกาะไต้หวันไปที่เรียบร้อยแล้ว
ความเร็วศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลมกระโชกอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะอยู่บนเกาะไต้หวัน สิบสอง ชั่วโมง
หลังจากนั้นจะลงทะเลแล้วก็ขึ้นฝั่งอีกครั้งหนึ่งที่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่แถวมณฑลฝูเจี้ยน
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกจนอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้
ดังนั้นใครที่จะไปบริเวณนางกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกเลยครับว่ามีอยู่สองเมืองหลักในเช้าวันนี้ที่อาจจะต้องให้ความสำคัญหน่อย
จุดแรกเป็นเมืองฮัวเหลียนครับซึ่งเป็นเมืองที่คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวผ่าน
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือไทเปย์ซึ่งเป็นเมืองหลวง
เช้าวันนี้เดี๋ยวเรามีภาพถ่ายสดบรรยากาศสดนะครับของสองจุดนี้
หลังจากที่พายุเข้าเป็นอย่างไรจุดแรกก็คือเมืองฮัวเหลียนจะสังเกตว่า
ถนนเนี่ยนะครับเริ่มเปียกมีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะตอนนี้กระแสลมเริ่มสงบลงนะครับ
ส่วนภาพด้านล่างเป็นภาพบรรยากาศณขณะนี้
ก็มีการแถลงต่างนานา
เพื่อให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว
ซึ่งถ้าหากดูภาพช่วงต้นจะสังเกตว่า
พายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านเมืองไทเป
ดังนั้นสภาพอากาศโดยรวมแล้วตอนนี้กระแสลมสงบนะครับ
ฝนที่ตกลงมาก็ค่อยสาลง
ท้องฟ้านั้นมีเมฆอึมครึมทั่วทั้งเกือบทุกพื้นที่
ในบริเวณดังกล่าวนี่คือภาพเปรียบเทียบกันสองจุด
ที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นที่มีชื่อว่าเนพัตตักนะครับ

พายุลูกนี้จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราหรือไม่
เพราะว่าตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาในโลกโซเชียลเองในไลน์
ก็มีการแชร์ข้อมูลว่าเมืองไทยของเราก็จะเป็นหนึ่งเมือง

ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
แต่ก็จะมีบทบาทในการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นให้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
ซึ่งมรสุมดังกล่าวก็เคลื่อนที่พาดผ่านเมืองในของเรานะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทะเลทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวทะเล
โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยแล้วก็อันดามันตอนบนอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าคลื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

สีเขียวสีเหลืองคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
สังเกตว่าประชิดติดตามแนวชายฝั่งทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยตอนบน
ดังนั้นใครที่จะเดินทางบริเวณดังกล่าวบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ต้องติดตามประกาศเตือนภัย
รวมไปถึงติดตามเรื่องของการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในแถวบริเวณเวียดนามก็ได้มีการก่อตัวของหย่อมฝนหย่อมใหญ่เกิดขึ้น
ซึ่งห่อมฝนนี่เองส่งผลได้ตรงต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณทางตอนบน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบนครับ
ภาพรวมสถานการณ์ฝนส่วนใหญ่ตั้งแต่วันนี้ตลอดจนถึงสุดสัปดาห์

นอกจากนี้ยังมีตกประปายกระจายตัวในบริเวณฝั่งตะวันตกภาคกลางตอนล่าง
อีสานตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง

ทีนี้ก็มีการประกาศเตือนภัยออกมานะครับว่ามีหลายจุดหลายพื้นที่ที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย

ประกอบไปด้วยดังนี้ จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังนะครับ
ดังนั้นการท่องเที่ยวการเดินทางในช่วงสุดสัปดาห์นี้
อยากให้ทุกท่านได้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
ติดตามข่าวสารรวมไปถึงการติดตามการพยากรณากาศ
จะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวมีความสุขนะครับ
และเช้าวันนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป